เหลือเลยที่นอนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ คือ มันเกิดขึ้นตรงหน้าร้านขายหินแกรนิตริมถนนสายบุรีรัมย์นางรองอะค่ะ
แล้วคนเจ็บเนี่ยคือนายวินัยบุตรดีหรือว่านายบอยอายุสามสิบเจ็ดปีจริงๆไม่ให้โดนฟันแค่นิ้วนะที่หัวเขาเห็นไหมนั่นน่ะเจ้าหน้าที่แปะผ้าก๊อซละโดนฟันหัวด้วยฟันแขนด้วยแล้วก็นิ้วนางขวาเนี่ยขาดหล่นอยู่กับพื้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ค่ะแล้วเจอคนที่ฟันโอ้อันนี้ตอนที่เอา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

ที่ลูกชายอะค่ะเนี่ยแล้วเอามีดอันนี้มาโชว์ให้กับนักข่าว
ดูฟังพ่อหน่อยค่ะ วันพี่มันไม่พี่อารวาสแถวนี่ ผมเลยจัดการเลย อ๋อ คือคือตาใช้ใช้ใช้อะไร ฟันไปเลยเหรอ ฟันกี่ทีครับ อืม ฟันมีดครับ ครับ สามสี่ที ติดยาออกคุกวังวันที่เท่าไหร่วันที่ห้าแล้วเป็น อ๋อเพิ่งออกจากคุกมา แล้วก็ไม่ทำงานทำการ
เที่ยวขอตังค์ชาวบ้านเอาเมาไปทั่วอีก
พ่อเลยบอกว่าไม่ไหวจริงหยิบมีดมามาฟันลูกแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เอาตัวพ่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
นิ้วที่ขาด ผมว่าเจ็บ พอกับที่พ่อได้ยืนดู
สิ่งที่เขาได้ตัดสินใจทำกับลูกที่เขารักไป
ผมว่าเจ็บเจ็บพอกัน